เริ่มกันที่ข่าวแรกค่ะบอกเลยว่าวันนี้วันดีเจ็ดธันวาคม
ประเดิมกันด้วยเรื่องที่น่ายินดีเป็นวันคล้ายวันเกิด
ของนักร้องลูกทุ่งสายมูตัวแม่เลยนะคะ
พี่นางสิริพรอำไพพงศ์นั่นเองค่ะ
ช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะก็เลยจัดชุดใหญ่เลยค่ะ
เป็นงานบุญเลี้ยงพระสี่สิบรูปนะคะ
ที่วัดป่าสว่างธรรมจังหวัดอุดรธานีค่ะ
โอ้โหแฟนเพลงแล้วก็ชาวบ้านทยอยมาร่วมงานบุญกันคึกคักเลยค่ะ
ในเฟซบุ๊กไลฟ์เนี่ยหลายคนพยายามถามนะว่า
พี่นางอายุเท่าไรอายุเท่าไรแล้วจ๊ะปีนี้

ก็พูดขำแบบหยิกแก้มหยอกว่าเออเดี๋ยวบอกไป
แฟนก็ไปแห่เป็นตีเลขเด็ดกันอีก

พี่นางเกิดวันนี้นะคะเจ็ดธันวาคมปีพศสอง
อายุก็ห้าสิบห้าปี
ย้ำนะคะห้าสิบห้าปี

แฟนเพลงที่มาร่วมงานบุญเขาออกรถใหม่กันมา

มาตามหาพี่นางบอกว่าพี่นางช่วยเจิมรถให้หน่อย

ปกติแล้วเขาจะให้พระเจิมให้ใช่ไหม
อันนี้พระไม่ต้องค่ะถึงมือพี่นางพอ

เขาบอกว่ารถพี่นางกี่คันกี่คันให้โชคมาหมดแล้ว
เพราะฉะนั้นเขาออกรถใหม่นึกถึงใครไม่ได้เลย
จากพี่นางสิริพรอำไพพงศ์นะคะ
แล้วก็พี่นางตั้งชื่อให้ด้วยบอกว่าแม่ย่านางเศรษฐี

เอาไปชมบรรยากาศกันหน่อยจ้า

หางมามี ออกมาขนเงินขนทองขน แน่อยู่แน่กินไหลมาเทมา ไม่มีคำว่าจนมีแต่คำ

จนเมียนางเศรษฐีเด้อโอ้ สาธุสาธุ อาสาธุเด้อปู่ศรีโธ ชอบนะ เอาไว้ขนเงิน
ทองว่ามีคำว่าจน เออสะกดบ่เป็น นี่แหละค่ะดูทะเบียนรถคันนี้กันหน่อยนะครับ

ทะเบียนรถคันใหม่ที่พี่นางเจิมให้คือ

ล่าเก้าสามห้าเก้าอายุพี่นางปีนี้
โอ้ยพอแล้วนะ เดี๋ยวว่าโทรมาหรอก

เลขใครใครเห็นใครได้ไปบวกกันเอาเองเด้อ